ของกระท่อม ให้พี่เบิร์ตให้ความรู้ใบกระท่อมสด
จำหน่ายได้ แล้วถ้าน้ำแล้วต้มใบมาแล้วอะ เออ ตามสบาย ขายเหรอ
ไม่ได้ เบิร์ตเคยบอกแล้ว สมมุติเบิร์ตต้มที่บ้าน อ่า ใช่ ครับ
เบิร์ตต้มที่บ้านเบิร์ตจะเอามาฝากน้ำแข็งฝากดอม
แบบนี้ได้ อ่าแต่ถ้าเมื่อไหร่เบิร์ตต้มเบิร์ตต้มแล้วเบิร์ตก็เอาตั้งร้านหน้าบ้านเลย ครับ
ไหนขายใบกระท่อมแล้วเบิร์ตขอขายน้ำท่อมด้วยได้ไหมใบขายได้น้ำขายไม่ได้
อะไรเบิร์ตนะก็เห็นขายกันทั่วไปก็ นั่นแหละ ปัญหา เออก็นั่นแหละที่เห็นกันทั่วไปนั่นแหละ นั่นแหละใช่
คือขายขายได้ยังไงแต่ร้านนี้ขายน้ำท่อมไม่พอคุณผู้ชมเอาพิตตี้มาด้วย

อันไหนของที่ขาย มองไม่เห็น เลย เออ ใช่ น้ำ ท่อมแ ต่น้ำท่อมอยู่ไหน

คือเบลอน้ำท่อมไปหมดเลยไงเลยไม่เห็นน้ำท่อม
เห็นแต่พริตตี้ที่มาเต้นส่งเสริมการขายอยู่คุณผู้ชม โอ้โห
เพจข่าวท้องถิ่นเพชรบูรณ์เนี่ยโพสต์คลิปนี้ไว้บอกว่าสาวนุ่งน้อยห่มน้อยสองคน
โอ้นี่อีกนิดนึงจะไม่นุ่งเลยเนี่ย ใส่บิกินี่เต้นสายสายสายแบบนี้ ใช่
ลักษณะยั่วยวนเยาวยวนอยู่บนจุดพักรถของกรมทางหลวง
นี่ถ้าเกิดถามว่าน้ำท่อมสีอะไรตอบว่าสีแดงแล้วนะ
เพราะโฟกัสอยู่แค่นั้นจริงอะ เอออยู่ริมถนนสายสระบุรีหล่มศักดิ์ครับ
ตำบลสะเดียงอำเภอเมืองเพชรชบูรณ์
ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่าลูกเพจอีกทีนึงน่ะ
ส่งคลิปมาให้ที่จุดพักรถเมื่อสักครู่เนี่ย
บ้านปากปู่เมืองเพชรบูรณ์ของกรมทางหลวง
สถานที่สาธารณะมีแบบนี้ด้วยนะแล้วก็เครื่องหมายคำถามครับ
ชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันเยอะเลยว่าไม่เหมาะสมแบบนี้
ไม่ควรมาเต้นไม่ควรมานุ่งน้อยห่มน้อย
แม้ว่าตรงนี้จะเป็นจุดพักรถแต่เป็นสถานที่ของกรมทางหลวงนะ
พร้อมกันนี้ยังถามไปถึงมาตรการควบคุมการขายน้ำกระท่อมว่า
หน่วยงานไหนดูแลและควบคุมการขายอย่างไร
เพราะตอนนี้ขายกันเกลื่อนเมืองเพชรบูรณโอ้ไม่ใช่แค่เพชรบูรณ์
กรุงเทพก็เพียบอยากให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบหน่อย
ต่อมาครับมีชาวเน็ตคนหนึ่งอ้างว่าเป็นผู้หญิงที่เต้นอยู่ในคลิปนี่แหละ
บอกว่าขอแจ้งตรงนี้นะคะ หนูไปทำงานกันค่ะ ค่ะ
แล้วคนจ้างก็นัดไปตรงนี้นะคะ ไม่ใช่อยู่ๆจะไปเต้นแบบนั้น อ่า
ไม่ชอบหรือไม่เข้าใจขออภัยด้วย
อันนี้คือฝั่งที่เป็นพริตตี้สาวมาชี้แจงแต่เจ้าของร้านล่ะ
เจ้าของร้านไม่ได้มาชี้แจงอะไรเลยรอคำชี้แจงอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ที่เราให้ข้อมูลไปก็คือน้ำกระท่อมที่ต้มมาแล้วจำหน่ายไม่ได้
เอาไปแจกเอาไปฝากเพื่อนได้ไม่ ว่ากัน ได้
ต้มกินกันในครัวเรือนก็ต้มไปเถอะ ห้ามขาย ใบสด